ยังมีอีกหนึ่งความเชื่อนะคะที่ก็ทำให้ทุกคนยังคงมีความหวัง
ก็คือเรื่องของพระครูบาบุญชุ่ม
คือเมื่อวานเนี่ยท่านเดินทางมาทำพิธีประมาณช่วงสักสองทุ่มสามทุ่ม
เห็นบอกว่ามาทำพิธีเสร็จเนี่ยฝนก็หยุดตก
จากฝนที่ตกหนักหยุดแบบมหัศจรรย์เลย
ท่านก็มาอีกเหมือนกันนะคะคือชาวบ้านในพื้นที่เขาเชื่อกันว่า
พระครูบาบุญชุ่มเนี่ยคือคนรักของเจ้าแม่นางนอนเมื่อชาติที่แล้ว
เขาก็เลยรู้สึกอุ่นใจขึ้นว่าเออพระครูบาบุญชุ่มมาถึงที่นี่แล้ว
หวังว่ามันน่าจะมีสัญญาณที่ดีในแง่ของความเชื่อในแง่ของจิตใจค่ะ
วันนี้ช่วงบ่ายพระครูบาบุญชุ่มก็มาทำพิธีอีกครั้งนะบริเวณปากทางเข้าถ้ำ
ซึ่งท่านก็บอกนะคะว่ารอหน่อยอีกสักสองสามวันน่าจะมีข่าวดี
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันกับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มเลยค่ะ
ทันทีที่พระครูบาบุญชุ่มยานสังวโรพระเกจิชื่อดังแห่งเมืองล้านนา
ที่ไปจำวัดที่รัฐฉานประเทศพม่า

เพื่อทำพิธีขอขมาเจ้าแม่นางนอน

ทีมฟุตบอลหมูป่าอาคาเดมี่ทั้ง สิบสาม ชีวิต
ที่ยังคงติดอยู่ภายในถ้ำ
ฝนที่ตกหนักก็กลับเบาบางลงอย่างน่าอัศจรรย์
ท่ามกลางสายตาของนายนรงศักดิ์โอสธนากร

และพุทธศาสนิกชนที่เลื่อมสายศรัทธา

เพราะไม่ง่ายที่ครูบาบุญชุ่ม
ปรากฏตัวต่อสาธารณชน

โดยนำไก่และกระต่ายสีขาว
มาทำพิธีเปิดทางเพื่อแลกกับทั้ง สิบสาม ชีวิต
ให้ได้เจอทางออกจากถ้ำหลวง
โดยมีครอบครัวญาติพี่น้องของพวกเขา
รวมทั้งชาวบ้านทั้งชาวไทยและชาวพม่า

พร้อมกับแผ่เมตตาให้กับเจ้าแม่นางนอน
ที่เชื่อว่าสิงสถิตอยู่ณถ้ำหลวงแห่งนี้
โดยเมื่อครูบาบุญชุ่มเริ่มทำพิธี
ฝนที่ตกโปรยปลายก็ได้หยุดทันที

ให้กับเจ้าหน้าที่และชาวบ้านเป็นอย่างมาก

ครูบาบุญชุ่มได้นำดอกไม้บูชา
พร้อมเครื่องบูชาที่เตรียมไว้รวมกันในโตก
มีข้าวอาหารขาวหวานและผลไม้
จากนั้นนำพระสงฆ์ไปประกอบพิธี

พระสงฆ์ทั้งหมดสวดมนต์ตลอดช่วงประกอบพิธี
จากนั้นครูบาบุญชุ่มได้นำกรวดน้ำและสั่นกระดิ่ง
ตีระคังพร้อมเป่าสังทำพิธีครบทุกทิศ
และให้พระสงฆ์ทุกรูปกรวดน้ำครบทั้งหมด

พิธีดังกล่าวเชื่อว่าจะทำให้ผลบุญ
ช่วยให้ประสบความสำเร็จในทุกประการ

พระครูบาบุญชุ่มเปิดเผยว่าใน สองถึงสาม วันนี้
จะได้รับข่าวดีพร้อมให้ความมั่นใจว่า
เด็กๆและโค้ชทั้ง สิบสาม คนนั้นยังคงปลอดภัยดี
ทำพิธีมีมีอะไรผิดสังเกตหรืออะไรไหมครับ ก็ก็ จะมาสอบ

ไม่มีอะไรดีทุกอย่างอาจวันสองวันอาจจะได้เห็นคืนมาละ

พระครูบาบุญชุ่มก็ได้กลับมายังถ้ำหลวงอีกครั้ง
พร้อมกับได้นำญาติของเด็กทั้ง สิบสาม คน

อีกทั้งยังมีการขอขมาที่ศาลเจ้าแม่นางนอน
เหตุที่พระครูบาบุญชุ่มต้องทำพิธีกรรมสองรอบ
ลูกศิษย์ลูกหาบอกว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ

พระครูบาบุญชุ่มจะต้องทำพิธีสองรอบ
และก็จะประสบความสำเร็จทุกครั้ง
จึงทำให้คนภาคเหนือเกิดความเลื่อมสายศรัทธาเป็นอย่างมาก
ทั้งนี้เมื่อวานท่านบอกกับลูกศิษย์ว่า
ท่านเห็นโพรงขนาดใหญ่บนเขาเหนือถ้ำแห่งนี้
วันนี้ท่านต้องมาอีกครั้ง
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่นำรูปปั้นขนาดประมาณสองศอก
ลักษณะเป็นหญิงสาวมาวางไว้บริเวณจุดทำพิธี
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นรูปปั้นเจ้าแม่นางนอน

ได้ยินเสียงสวดมนต์ดังไปทั่วทั้งบริเวณ
เหตุที่พระครูบาบุญชุ่มต้องมาทำพิธีในครั้งนี้
เนื่องจากชาวบ้านในพื้นที่และมีคนฝันว่า
เจ้าแม่นางนอนอดีตชาติคือเจ้าหญิงจากเมืองเชียงรุ้ง สิบสอง ปันนา ประเทศพม่า และพบรักกับคนเลี้ยงม้า
กีดกันและพากันหนีมาอยู่ที่ถ้ำแห่งนี้ ซึ่งเป็นป่า วันหนึ่งคนเลี้ยงม้าบอกจะออกไปหาน้ำและอาหารมาให้เจ้านาง
แต่ทหารของพระราชาซึ่งเป็นพ่อของเจ้าหญิงมาเจอ

เมื่อเจ้าหญิงทราบจึงใช้ปิ่นปักผมแทงไปที่ขมับตัวเอง
และคนเลี้ยงม้าในชาตินั้นก็คือพระครูบาบุญชุ่มในชาตินี้นั่นเอง
เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่คงไม่มีใครให้คำตอบได้
แต่หากการทำพิธีครั้งนี้ทำให้ได้เจอเด็กๆและโค้ชทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม คน
อาถรรพ์เจ้าแม่นางนอนก็คงจะกลายเป็นตำนาน
ที่คนส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริง
คงเป็นที่โจทย์จันทร์กันไปอีกหลายสิบปี
และถ้ำแห่งนี้ก็คงกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ที่จะมีคนมากราบไหว้กันอย่างไม่ขาดสายอย่างแน่นอน
สมศักดิ์ศรีชุ่ม ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน